หลายวัดทั่วประเทศนั้นก็มีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปี

ซึ่งไทยรัฐทีวีของเราก็จะมีการถ่ายทอดสดให้ชมกันนะครับ
ตั้งแต่ประมาณสักสี่ทุ่มห้าสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ
จากวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบริการกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ประกาศของเราสองท่านประจำอยู่ที่จุดนี้ครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณรัชตะวันโภชนุกูลและคุณนัทยานีรัตนภัยทูลนะครับ
รายงานสดมาจากวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารครับ
ปี ถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

ต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ
เพราะว่าประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ
ต่างทยอยเดินทางกันเข้ามาจับจองพื้นที่บริเวณวัดอรุณค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนนะคะได้เดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมา
เพราะนอกจากค่ำคืนนี้จะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีแล้ว
ที่วัดอรุณแห่งนี้ยังมีกิจกรรมอื่นอีกมากมายอีกด้วยค่ะ

ภายในงานมีการจัดการแสดงโปรงลาง จา กศูนย์ ศึ กษาพุ ทธศาสนา Mu mun ka bɔdi ma.
และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านล้านนา
การแสดงลิเกและนาฏศิลป์ไทยอีกมากมายจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ
รวมไปถึงมีการจัดนิทัศกาลชุมชนคุณธรรม วิถีธรรม วิถีไทย
โดยจัดขึ้นเพื่อให้คนในชุมชนนั้นดำเนินชีวิตภายใต้หลักธรรมทางศาสนา

มีการพัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมเสริมสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่คนในชุมชน
มีการเปิดตลาดประชารัฐวัฒนธรรมส่งเสริมวิถีไทย
โดยกระทรวงวัฒนธรรมได้ส่งเสริมชุมชนคุณธรรมเปิดตลาดประชารัฐ
ให้ประชาชนที่มาภายในงานนะคะแวะช็อปชมชิมผลิตภัณฑ์ของดีของชุมชนได้
ซึ่งก็มีทั้งอาหารคาว อาหารหวาน และผลิตภัณฑ์ของทางชุมชนอื่นๆอีกมากมาย
โดยจะมีการแจกคูปองให้กับประชาชนที่มาภายในงานได้รับประทานอาหารฟรีอีกด้วยค่ะ
ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะคะเจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงานค่ะ
ก็ได้เดิน ทางมาให้ บริการ ประชาชนนะคะกู จะปล่อยมึงไปครั้งนี้
อย่างเช่นเจ้าหน้าที่จากทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งร้อยเก้า กรมทหารปืนใหญ่ที่เก้าค่ะ
รวมกับตำรวจท่องเที่ยวสนบางกอกใหญ่เหล่าอาสาสมัครในพื้นที่
รวมไปถึงสารวัตรทหารเรือที่คอยดูแลให้การบริการกับประชาชนทั่วไปอีกด้วยค่ะ
และในเรื่องของการเดินทางค่ะต้องขอแนะนำให้ประชาชนนะคะเดินทางโดยรถบริการสาธารณะค่ะ
รวมไปถึงเรือข้ามฟากนะคะที่ขยายเวลาบริการไปจนถึงหนึ่งนาฬิกาเช่นเดียวกัน
ประชาชนสามารถเลือกใช้บริการมาลงที่สถานีวงเวียนใหญ่ หรือสถานีสะพานตากสินได้ค่ะ
ประชาชนก็ยังคงสามารถทยอยเดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่บริเวณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารได้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
และสำหรับประชาชนที่ไม่สามารถเดินทางมาได้ก็เกาะติดบรรยากาศสดๆผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
สำหรับการสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มตรงเป็นต้นไปค่ะ
รัชตะวันโภชนุกูล เชอรี่รัตนไพฑูรย์รายงานสดมาจากวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานครค่ะ